ตลอดทั้งวันเมื่อวานนี้นะฮะเกี่ยวกับประธานสภา
โอ้พูดกันเยอะมากจริงพี่มดดำฮะ
ก็มีชื่อของสุชาติตันเจริญขออนุญาตอ่านแบบไม่ตัดพอรู้กันก่อน
ก็คือเขาก็คือชื่อสุชาติตันเจริญนะฮะ ของพรรคเพื่อไทย ของทางเพื่อไทย
แต่ขณะเดียวกันใจเย็นนะฮะพักเพื่อไทยยังไม่ได้ออกมาประกาศอย่างแน่นอน
เพราะก่อนหน้านี้ก็มีชื่อของคุณหมอชุระนานศรีแก้ว
ว่าโอเคคุณหมออาจจะแบบเป็นประธานสภา
หรือขนาดเดียวกันวันนี้มีคุณสุชาติตันเจริญ
ก็บอกว่านี่แหละเป็นบัญชีรายชื่อเบอร์แปดของพักเพื่อไทย
แล้วก็เป็นอดีตรองประธานสภามาหลายสมัยแล้ว
ปรากฏว่าวันนี้คนที่น่าจะตอบได้ดีที่สุดคือคุณเศรษฐา
คุณเศรษฐาเขายืนยันว่าไม่มีพลิกคั่ว

วันนี้คือคุณปรินาไกรคุบก่อนดีกว่า
หลายคนคิดถึงคุณปารีนาไกรคุบ

ถามว่ารู้ไหมรู้แต่มันยังไม่เป็นมติ

วันนี้จะต้องมีทั้งพักเพื่อไทย

ทีนี้อาจจะแบบเพื่อไทยไปขอลดได้ไหม

ไปเป็นแบบให้ก้าวไกลเป็นสิบห้าบวกหนึ่งนายกได้ไหม
ณตอนนี้ มีโอกาสไหม ณตอนนี้เวลานี้ วินาทีนี้แหม

เขาบอกมดดำไม่แฉปรินาแฉเองเขาบอกอย่างนี้ เอาอย่างนี้ ตอนแรกน่าจะได้บทสรุปวันนี้ ว่าโอเคละเราอาจจะคืนรัฐมนตรีก็

การเลื่อน ก็คือก่อนหน้านี้เนี่ยมีการนัดประชุมแปดพักหารือกันรอบหนึ่ง
แล้วพอดีตอนนั้นเนี่ยคุณพิธาติดโควิดใช่ไหมคะก็เลื่อนไป

เพราะว่าทั้งหมดทั้งมวลต้องรอการประชุมก่อนวันเปิดสภา
เดี๋ยวจะมีการประชุมอีกครั้งหนึ่ง สองกรกฎาสองกรกฎาคม
ที่จริงวันนี้น่าจะได้คำตอบแล้วล่ะว่าโอเคเป็นไปได้ไหม
เพื่อไทยเนี่ยอาจจะคืนตำแหน่งรัฐมนตรีไปหนึ่งอืม
เราขอประธานสภาแต่ตำแหน่งประธานสภาเนี่ยมีประธานหนึ่งอืม
แล้วก็รอง สอง ถูก ต้องไหมฮะ รองสอง อ่า อืม
เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ต้องมาดูความเหมาะสมว่าคือยังไง
ถามว่าตำแหน่งประธานสภาคือยังไงเป็นคนที่แบบอะ
วันนี้หลายคนในพักเก้าไกรเขาออกมาพูดแล้ว
เขาบอกว่าตำแหน่งประธานสภาคือพักแต่ละพักเขาจะมีการหาเสียงก่อนหน้านี้

เพราะฉะนั้นประธานสภาก็จะเป็นคนเสนอยติ
ในการประชุมสภาพผู้แทนรัศดร
ในฐานะตัวเองสุชาติตันเจริญ